ค่ะพี่ตำรวจขอไมค์ ขอขอไมค์หน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะครับ พี่พี่

เพราะว่าปอพูดดีกว่าผมว่าวันนี้มันจะได้คุย ดีกว่าปอ มันจะได้จบอะค่ะพี่ปอ ดีกว่าค่ะ อยากอยากอยากให้พี่ปอพูดค่ะ ดีแล้วปอ

ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดปากเปล่า

ทำให้

ก็เลยบอกว่าขอสัมภาษณ์จ๊อปได้ไหม

โชว์แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเสื้อไม่ขาด
แต่หลังจากที่ถอดเสื้อและเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยพบ
รอยฟกช้ำจ๊อบก็เดินมาบอกผมบอกพี่ครับไม่เหมือนที่

สบายใจ หลังจากนั้นผมก็ไปขอบคุณดามบอกว่าดามพี่ขอบคุณนะ ถ้า
พี่อะ จะให้สัมภาษณ์อะพี่จะให้ดามก่อน แล้วพี่อะมีงานอะไรอะ พี่
จะหางานมาให้ดามนะอันนี้คือประโยคที่ผมพูดกับน้อง
ครับ ผมรู้สึกผิดครับที่บอกให้น้องลบคลิปเรื่องด้วยผมเกิด
ผมกังวล ผมไม่พร้อมที่จะมีประเด็นอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว
ผมขอโทษพี่สื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ ผมขอให้จบการสัมภาษณ์เท่า